ก็ติดตามกันต่อเนื่องเลยนะคะกับประเด็นข่าวที่เราเกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงเบรกที่แล้ว
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบเอ็ดปีอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชมค่ะ
เขามาร้องเรียนกับสื่อเลยบอกว่าถูกดาบตำรวจนายหนึ่งอยู่ที่หนองหานอุดรธานี
หลอกลวงเธอบอกว่าจะพาไปสอบถามเกี่ยวกับยาเสพติดว่ามีเบาะแสอะไรในพื้นที่รู้หรือเปล่า
แต่ท้ายที่สุดแล้วก็กระทำอนาจารย์เธอนะคะท้ายที่สุดเธอก็สามารถเอาตัวรอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
นางสาวนิดอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะตัวเธอนั้นทำธุรกิจรับทำป้ายไวนิลอยู่ในอำเภอหนองหาน
เดินร้องห่มร้องไห้มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวเลยนะคะบอกว่าถูกดาบตำรวจในโรงพักหนองหานหลอกล่อไปที่กระท่อมปลายนา
ก่อนที่จะลวนลามแล้วพยายามข่มขืนเธอด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมแล้วนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าดาบตำรวจหนุ่มคนนี้หน้าตาดีค่ะรู้จักกันมาก่อนหน้านี้เพราะว่าเพื่อนแนะนำให้
ดาบตำรวจคนนี้โทรศัพท์มาหาแล้วก็ขับรถมาหาเธอที่บ้านบอกว่าจะขอสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับยาเสพติดนิดหน่อย
จากนั้นดาบตำรวจนายนี้ก็พาไปที่ถนนเปลี่ยวเพื่อนั่งคุยกัน ส่วนใหญ่ก็จะถามว่าใครในบ้านน้องเม็กเกี่ยวข้องกับยาเสพติดบ้าง
เธอก็ตอบไปตามที่รู้ล่ะค่ะคุยกันไปสักพักหนึ่งตำรวจคนนี้ก็แสดงความต้องการขึ้นมา
เขาบอกว่าต้องการแสดงความหื่นออกมาอย่างนั้นเลยนะคือดึงมือเธอเอามาจับไว้แล้วก็พยายามจะลวนลาม
เธอเองก็ดิ้นต่อสู้อะค่ะ แล้วก็บอกว่าพี่เราไม่รู้จักสนิทชิดเชื้อกันพี่มาทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ตัวเธอเองก็มีครอบครัวแล้ว แต่ว่าดาบคนนี้ก็ยังไม่ยอมหยุดการกระทำขอกอดบ้างพยายามที่จะถอดเสื้อผ้าเธอบ้างนะคะ
เธอก็คิดว่าแหมสถานการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยมองซ้ายมองขวาก็ไม่เห็นใครแล้วไม่รอดแน่
เธอก็เอาล่ะตั้งสติใช้ไหวพลิบไม่ร้องเอะอะโวยวายแล้วก็ปล่อยให้เขาทำอะไรไปอะค่ะ
จากนั้นก็ช่วยเหลือดาบคนนี้สำเร็จความไคร้แล้วก็รอดจากการถูกข่มขืนมาได้
อันนี้เธอก็แก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ไปนะคะเธอก็บอกว่าตอนแรกนะก็เก็บเหตุการณ์นี้ไว้ไม่กล้าไปแจ้งความไม่กล้าไปเล่าให้ใคร
แต่ว่าคิดไปคิดมาเอ๊ะถ้าหากว่าปล่อยให้ดาบตำรวจนายนี้รอดไปได้เนี่ยอาจจะไปทำกับผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า
ก็เลยแจ้งความกับตำรวจแล้วก็ยืนยันด้วยว่าจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็ตั้งข้อหากับดาบตำรวจนายนี้ว่ากระทำอนาจารเธอมองว่าข้อหานี้น้อยไปนะช่วยเหลือกันหรือเปล่า
อยากจะให้ตั้งข้อหาพยายามข่มขืนด้วยเพราะว่าเจตนาของดาบตำรวจนายนี้ก็คือจะข่มขืนเธอนั่นแหละ
ทางด้านพันตำรวจเอกเชี่ยวชาญมีชัยผู้กำกับโรงพักหนองหานก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแน่นอน
ใครผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายไม่ได้คิดจะช่วยเหลือใครอยู่แล้ว
เบื้องต้นจะเสนอลงโทษทางวินัยกับดาบตำรวจนายนี้ไปก่อนนะคะ
ส่วนคดีอาณาจารย์ก็คงต้องไปว่ากันในศาลเอาเองค่ะ